กรกฎาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า พบศพหญิงสาวเสียชีวิตในร่องน้ำ
บริเวณป่าสมบางสำรานตำบลบางปูใหม่จังหวัดสมุทรปราการ
จากการตรวจสอบพบว่าเธอคือเชอรี่แอนดันแคนนักเรียนสาว
วัย สิบหก ปีลูกครึ่งไทยอเมริกัน โดยเธอหายตัวไปหลังเลิกเรียน
ระหว่างทางกลับบ้านเมื่อเย็นวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า
สภาพศพไม่มีบาดแผลแพทย์ชนสูตรพบว่าเสียชีวิตจากการถูกบีบคอจนสิ้นใจ
จากนั้นตำรวจได้สอบปากคำนายโจและนางกรอยใจดันแคนพ่อและแม่ของเชอรี่แอน
รวมทั้งวินัยชัยพาณิชย์หรือเสียแจ็คนักธุรกิจที่เป็นผู้อุปการะเชิมริแอนเพื่อหาเบาะแสของคนร้าย
และจากการสอบปากคำเพื่อนสนิทของเธอให้การว่าเย็นวันที่ยี่สิบสองกรกฎาคม
ทุกคนเห็นเชอรี่แอนเดินขึ้นรถแท็กซี่ที่มาจอดรอรับหน้าโรงเรียนภายในซอยสุขุมวิทหนึ่งร้อยหนึ่ง
โดยไม่มีใครจำทะเบียนรถและรูปภัณฑ์สันธารของคนขับรถแท็กซี่ได้เลย
ตำรวจใช้เวลาเพียง ยี่สิบเจ็ด วันในการปิดคดี ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า
ตำรวจสพอสมุทรปราการจับกลุ่มกลุ่มฆาตกรได้ยกแก๊งโดยมีเสี่ยแจ็คผู้บงการกับพวกรวมห้าคน
การจับกลุ่มกลุ่มผู้ต้องหาในครั้งนี้เกิดขึ้นหลังจากพบศพเชอรี่แอนประมาณสองสัปดาห์

ขณะกำลังตระเวนรับผู้โดยสารในซอยสวนพลูย่านยานนาวา
เขาเหลือไปเห็นกลุ่มผู้ต้องหากำลังประคองเชอรี่แอน

โดยเธออยู่ในสภาพที่ไม่รู้สึกตัว
มีเสียแจ็คเดินตามอยู่ข้างหลัง

ต้องการให้พาไปส่งโรงพยาบาลหรือไม่
ยืนยันว่าเขาจำใบหน้าของผู้หญิงได้ดี
และเป็นคนเดียวกันกับผู้เสียชีวิต
ประเมินเป็นพยานคนเดียวที่นำไปสู่การจับกลุ่มผู้ต้องหาทั้งหมดห้าราย
โดยอายการมีความเห็นสั่งฟ้องกลุ่มผู้ต้องหา

จำเลยทั้งสี่ต้องก้มหน้ารับชะตากรรมศาลชั้นต้นพิพากษาประหารชีวิตศาลอุทธรณ์พิพากษายกฟ้องจำเลยแล้วปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก ศาลฎีกาพิพากษาว่าทั้งหมดเป็น

จำเลยทั้งหมดเป็นเพียงแพ้รับบาป
แต่รุ่งเฉลิมหัวใจวายเสียชีวิตในคุกก่อนสารตัดสิน
ขณะที่พิพัฒน์ติดโรคมาจากคุกเสียชีวิตปลายปี
หลังออกจากเรือนจำได้เพียงห้าเดือน จากนั้นไม่นานธวัชก็เสียชีวิตด้วยโรคมะเร็ง
ขณะที่กระแสพิการจากกระดูกสันหลังร้าวและเขากลายเป็นคนเดียวที่เรียกร้องความยุติธรรม
ด้วยการยื่นฟ้องแพ่งสำนักงานตำรวจแห่งชาติโดยสารมีคำสั่งชดเชยค่าเสียหายให้กับทั้งสี่คน
จำนวน ยี่สิบหก ล้านบาทเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก กระแสเปิดใจว่าจู่ๆเขาก็ตกเป็นผู้ต้องหา
ขณะสอบปากคำเขาถูกซ้อมอย่างหนักทั้งถูกถีบหลังกระแทกโต๊ะถูกจับศีรษะฟาดกับโต๊ะ
จนกลายเป็นคนประสาทช้าและเมื่อเข้าไปใช้ชีวิตในเรือนจำทำให้ภรรยาเครียดจนเสียชีวิต
ต่อมาลูกสาวถูกข่มขืนแล้วฆ่าและลูกชายหายสาบศูนย์
ถ้าเขาไม่ถูกคุมขังในเรือนจำครอบครัวคงไม่พังทลายแบบนี้
และเมื่อวันที่ สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า กระแสแพะในคดีคนสุดท้าย
เสียชีวิตด้วยภาวะหัวใจล้มเหลว ส่วนประเมินพยานปากเอกเป็นพยานเท็จ
ที่ถูกตำรวจจ้างวานได้ค่าจ้างเป็นเพียงสังกษีไม่กี่แผ่นทำหลังคาบ้าน
ใครคือคนร้ายที่ฆ่าเชอรี่แอนตัวจริงติดตามในเปิดแฟ้มคดีดังตอนหน้า